ก็คือพี่เท่พี่ตั๊กแล้วก็พี่พามิล่าบาวเดน

ย้อนกลับไปสามสิบปีก่อนค่ะ
พี่เท่พี่ลูกน้ำพี่ตั๊กเนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกันเดินสายร้องเพลงด้วยกันบ่อยค่ะ

ตามปกติไม่ได้คิดเชิงชู้สาวแล้วค่ะจู่มาวันหนึ่ง
ตั๊กก็เปลี่ยนไปค่ะไม่ยอมให้พี่เท่เข้าไปใกล้นะคะ
มารู้ทีหลังนะคะก็เพราะว่าพี่นุ้ยเชิญยิ้มแกนะคะ
คือมาดักรอรับหน้างานแล้วปรากฏว่าแกมากระซิบบอกว่า
เท่เธออย่ามารอฉันเลยหนุ่ยมันหึงเธอ
เอ้ยเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเป็นแฟนกันเอาไปฟังเสียงหน่อย
เวลาเจอหน้ากระตั๊กตอนที่เขาเริ่มเป็นแฟนกับนุ้ยเนี่ย

เราไม่รู้เราก็กำลังเราก็กำลังพอเจอหน้า
ตั๊กเป็นไงสบายดีจะไปกอดเพื่อนบอกเดี๋ยว

เดี๋ยวก็ดูนุ้ยก่อนเดี๋ยวก็ดูนุ้ยก่อน
ตอนหลังเนี่ยตั๊กก็บอกว่าตอนนี้กำลังคุยกับนุ้ยอยู่
แล้วนุ้ยแบบมันหึงมันหึงมันหวง
โดยเฉพาะเท่อุเทนพรหมินนี่แบบไม่ได้เลย
ไม่รู้ไปฟังข่าวจากใครมาซึ่งไม่เกี่ยวเลย

ก็คือแบบโอ้เรื่องตั๊กนี่ฮา
มันเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่วิชามานนะ
คงเป็นวิชามา

แม่ปูเปรี้ยวสนิทมากกับพี่หนุ่มสันติสุข

เอาเหรอ ไปฟังหน่อยจ้า
ก็มีมีสันติสุขมีอุเทนมีพาเมล่า
นักร้อง เก้าสิบ หมดเลย
เวลาไปถ่ายเนี่ยพี่กับพี่หนุ่มเนี่ย
จะมีกิจกรรมพิเศษกัน
นั่นคืออะไร ดื่มน้ำองุ่นร่วมสาบาน

ก็เป็นภาษาเพื่อนยุคเก้าศูนย์กันนะ
น้ำองุ่นบ้างน้ำเก๊กหวยบ้าง

ค่ะ เพื่อสุขภาพ ใช่แล้วค่ะ